แต่ว่าที่จะพาไปดูไม่ต้องฝันเลยครับ
หลายคนก็ชอบฝันถึงเจ้าตัวร้ายแบบนี้

แต่ว่าไปดูกันก่อนว่ามันอยู่ที่จังหวัดตรัง

อันนี้เอาไว้ได้หลังจากที่มันพยายาม

คนนี่แหละไปจับแต่เพิ่งจับตัวมันได้

ภัยไปจับเจ้า งูร้ายเอาไว้ได้นะครับ อ๋อ

ไปติดตะข่ายแบบนี้เนี่ยครับ
ไม่ใช่ลูกฟุตบอลนะครับเข้าไปซุกอยู่ในกองตะข่าย ค่ะ

ต้องเอาตันกงตันไกลกันไกลนี่แหละครับมาช่วยตัด ออกแบบนี้แงะออก

มุดหนีไปนะแต่มันติดอยู่ใช่ไหม
ไม่ได้มุดหนีคุณนิวนาว มันกินอะไรเข้าไป
มันยังไม่ได้กินด้วยแต่มันกำลังจะไปกิน
มันกำลังจะไปกินไก่กินเป็ดกินหานที่ชาวบ้านเขาเลี้ยง

กลับกลับกลับ ห่านไปฟ้องเจ้าของบ้านหรือเปล่า
น่าจะไปฟ้องสุนัขก่อนเพราะว่าเจ้าของบ้านเขาเล่าว่า
สุนัขมันก็เห่าหอนทั้งคืนเลย

น่าจะเห็นสิ่งลี้ลับมากกว่า

แล้วก็ไปเจอกับเจ้างูที่ติดตะข่ายอยู่แบบนี้สรุปแล้ว
เป็ดไก่ในเล้าปลอดภัยนะครับ เพราะว่าเขากั้นตาข่ายไว้ถูกไหม
โชคดีที่มันไม่สามารถเลื้อยผ่านตะข่ายไปได้ไงก็เลยโดนจับไปแบบนี้
เอาพี่กู้ภัย ก็จับไปนะครับแล้วก็สืบสาวราวเรื่องกับชาวบ้านเนี่ยโถเอ๊ย
เขาก็บอกว่าบ้านที่เลี้ยงเป็ดกับไก่เนี่ยเขาเลี้ยงเอาไว้ประมาณสักสิบตัว
ต้องเอาตะข่ายมาล้อมเอาไว้ที่บริเวณคอกเป็ดคอกไก่แบบนี้แหละครับ
เพราะว่าต้องป้องกันระวังงู งูเนี่ยสัญชาติยานของมัน ค่ะ
เวลามันได้กลิ่นนะลักษณะของการที่มันรู้ว่าตรงนั้นมันมีสัตว์ที่มันเป็นอาหารของมัน

เพราะฉะนั้นจะต้องวางพวกลวดเอาไว้ให้แน่นหนานั่นเองนะครับ
แล้วก็เจ้าของบ้านเขาก็รีบโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เลย
มูลนิธิกุศลสถานตรังให้ รีบมาจับไป ค่ะ
สุดท้ายก็จับได้โดยละม่อมแบบนี้นะฮะ

เพิ่งจับโดยละม่อม

คุณเนี่ยทำผมงงแล้วคุณผู้ชมก็จะงงไปด้วย
ปะโถ พี่กู้ภัยเขาเพิ่งมาจับได้ เข้าใจนะ

ผมจะจับไปคืนสู่ธรรมชาติเช่นเดียวกัน

เขาไล่กลับมาเหรอ ใช่เขาบอกอยู่กับคุณดีแล้ว
ไปอยู่กับธรรมชาติเลยมันไม่ดี
ไม่ถามสุขภาพ คือจริงแล้วเนี่ยนะคนเราเนี่ย
เขาบอกว่าถ้าฝันเห็นงูเนี่ยอยากฝันนะ
อยากให้งูมารัดนะแต่ถ้าเกิดว่างูออกมาเจอจริงแบบนี้

เขาบอกว่าฝันเห็นงูจะเจอเนื้อคู่ใช่ไหม
ใช่ เออจริงไม่ยากนะอยากได้เนื้อคู่

สั่งเนื้อย่างมาสักสองจานทีนี้คุณได้เนื้อคู่แน่นอน
มันจะอิ่มก่อนตอนนั้น มันจะอิ่มเกินไปนะ